คราวนี้มาทำความรู้จักสาวอีกหนึ่งคน
เป็นสาวเก่งหัวใจแกร่งเหมือนกันค่ะ
เรียกได้ว่ากล้าตัดสินใจในการออกจากงานประจำคุณผู้ชม
ออกมาช่วยงานสามีก็คือทำอู่ซ่อมรถ

ผู้หญิงเนี่ยนะคะ โอ้โห จริง
คุณผู้ชายคุณสามีนี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ
คุณได้อภิชาติแต่ภรรยา
ที่คอยดูแลท่านเสมอมา
ลาออกจากงานประจำมาเพื่อดูแลคุณสามี

แน่นอนค่ะเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงแกร่งหัวใจสุดยอดเลยจริงเลยนะคะ
ชื่อว่านางสาวขวัญใจแสงแก้วหรือว่าคุณขวัญ
อายุสามสิบสามปีเป็นชาวชุมพรค่ะ
แต่ว่ามาพบรักกับหนุ่มตรังที่มีอาชีพเป็นช่างอู่รถยนต์นะคะ
แล้วก็ทำงานอยู่ที่อูทีเคเซอร์วิส
ตำบลควนธานีอำเภอกันตัง

ก็เรียกได้ว่าช่วยกันทำมาหากิน
คุณขวัญเองเนี่ยเมื่อก่อนเป็นพนักงานบริษัททั่วไป
ก็มีหน้าที่เหมือนแม่บ้านล่ะดูแลลูกสองคน
แต่ก็ตัดสินใจลาออกจากงาน
มาเป็นช่างอู่รถยนต์หญิงร่วมกับสามีดีกว่า
โอ้โหเห็นเธอคล่องแคล่วแบบนี้ผมเขินเลย
เออ คุณควรจะอายเลยแหละค่ะ อ้าวคุณขวัญใจยังไงคะ
มาทำงานนี้ได้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เริ่มแรกก็แฟนเป็น ทำรถยนต์เกี่ยวกับรถยนต์เลยแบบนี้ตลอด
เราก็ไปทำงานข้างนอกแต่เออพอกลับมานอกแล้วเราไม่ค่อยมีเวลา
ให้กับครอบครัวให้กับลูกเออว่าตัดสินใจไม่ทำดีกว่า
ข้างนอกก็เหนื่อยถึงแฟนทำงานคนเดียวก็เหนื่อย
สงสารเขาอะค่ะว่าง่ายว่าเออเราก็ช่วย งานในแบบครอบครัวอะไรแบบนี้
ที่เขาเขาทำอยู่ ถ้าร่างกายพร้อมใจคุณรักต้องต้องเป็นใจรักนะคะ
เพราะว่างานนี้มันคือจะแบบอยู่แบบสกปรกตลอดทั้งวัน
คือไม่ได้หน้าตาสวยสีสันอย่างนั้นคือจะต้องแบบว่าเลอะเทอะอะไรแบบนี้
คุณจะต้องชอบใจหนึ่งจะต้องรักว่าเออคุณจะต้องทำได้
คุณก็จะสู้ผู้ชายได้เหมือนกันค่ะ
นี่ สุดยอดเลยนะครับโอ้โหนี่ผมเห็นแล้วอายจริง สุดยอดอะ
เพราะปกติเวลาผมเช็ครถตัวเองเนี่ยก็เติมน้ำเติมน้ำที่ปัดน้ำฝนน้ำกลั่นปัดน้ำฝน
เช็ดรถล้างรถอะไรแบบนี้อายเลยอะ
จริงใช่ไหมคุณคุณไม่ต้องบอกเขาก็ได้ว่าคุณทำอะไรไม่ได้
คือคุณอยู่เฉยก็ได้คุณชนะ แค่เปลี่ยนล้อยางรถยนต์นี่ก็ลำบาก
จริงเอาจริงนะผู้หญิงธรรมดาเนี่ยนะคุณ
แต่ว่าคุณขวัญนี่ทำได้หลายอย่างคุณผู้ชมเลยจะเป็นงานรื้องานประกอบอะไรต่าง
งานเคาะสีพ่นอะไรทำได้หมดทุกสิ่ง
เห็นบอกว่าลื้อรถออกมาแล้วก็ให้สามีเป็นคนประกอบ
เขาก็ช่วยกันก็ซ่อมแซมรถ

ไม่ได้ขนาดว่าลื้ออะไรมาหมด ฝีมือกันไป
มีความชำนาญแล้วก็ทำเป็นอาชีพมีใจรัก
ลูกค้าเองพอรู้ว่ามีช่างผู้หญิงก็ชอบนะ

กำลังใจนะคะแวะเวียนมาใช้บริการอยู่เป็นประจำนะคะ
ก็เรียกว่าเป็นอาชีพที่เธอภูมิใจแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวด้วย